คุณผู้ชมคะพาไปที่นครศรีธรรมราชค่ะมีผู้ชายคนนึงถูกพบเป็นศพอยู่ที่พงหญ้าข้างทาง
สภาพศพถูกมีดฟันเข้าที่หัวเขาที่ใบหน้าจนเป็นแผลเวอะหวะเละเทะเลยนะคะ
คนที่ก่อเหตุเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นทหารพรานก่อเหตุแล้วหลบหนีไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวค่ะตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
เนี่ยคือริมพงหญ้าข้างทางในพื้นที่หมู่แปดอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ผู้เสียชีวิตคือนายนิพัฒน์สุขมากอายุสามสิบหกศีรษะมีแผลถูกฟันใบหน้าก็ถูกฟันเละเทะค่ะ
มีมีดฟันตามตัวตามขาด้วยนะคะ คือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เป็นพนักงานขับรถประจำสารเยาวชนและครอบครัวนครศรีธรรมราช
เลิกงานขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
มาถึงจุดเกิดเหตุเจอนายวัชรพงศ์หรือในจอมอายุ
เป็นทหารพรานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
คุยกันอยู่ริมถนนได้พักหนึ่งในจอมเอามีดพระที่พกติดตัวมากระหน่ำฟันหัวเลยนะคะ
ฟันไม่ยั้งจนตายคาที่
แล้วผู้ก่อเหตุเหมือนกับเป็นหลานกำนันด้วยค่ะ
แต่จริงแล้วทั้งคู่เป็นเครือญาติกันนะคะ
ไม่แน่ใจว่าทำไมโกรธแค้นกันมาจากไหนถึงขั้นฆ่ากันแบบนี้
เขาทะเลาะกันที่หน้าบ้านยายอะ ไม่บ้านยายอยู่บ้านบ้านยายอยู่นู่น บ้านมันมามา อ๋อ ยายยายได้ยินเสียงเขาทะ
กันไหม ไม่เลย ออยู่ไกลแล้วนะ คนตายนี่เป็น เป็นร้านตึงคนก่อเหตุอะ ไม่ อ๋ ประมาณโล คนตายนี่ร้านปลา คนก่อเหตุเนี่ยร้านกำนัน
อ๋อแต่ว่า กันกำนั่นกัน

เอาจริงคือตอนนี้ยังไม่มีใครรู้สาเหตุเลยนะพี่บุ๊คว่าสาเหตุมันคืออะไร
บำรุงเล็กจิตนายกอบตบังจากบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นหลานนะคะ

ก็ต้องฝากทางตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะคะในการตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
แล้วก็หาสาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยนะคะ